ความเชื่อนะคะเป็นภาพถ่ายในงานศพของคุณยาย
คุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปอายุแปดสิบเก้าปี
ลูกสาวคุณยายก็จุดทูปจุดเทียนกำลังเคารพศพอยู่นะคะ
แต่กลับมีเงาประหลาดอยู่ในภาพภาพนี้ด้วยค่ะ
ขนลุกอะ ตรงนี้ดูไม่ชัดหรอกครับ
มุมนี้ไม่ชัดใช่ไหมซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ลักษณะคล้ายกับเงาของผู้หญิงผมสั้นไหม
นั่งอยู่หลังหลานชายไหมแล้วยายอายุแปดสิบเก้าปี
คุณยายอะผมสั้นด้วยนะ หรือว่าจะเป็นวิญญาณ
ที่มาในงานของตัวเอง
คืออย่างนี้ค่ะคุณ
คนโพสต์เนี่ยค่ะเป็นลูกสาวคุณยายเลยนะคะ
เขาเชื่อนะว่าวิญญาณคือคุณยายแบบที่คุณชนะบอกเลย
วิญญาณของคุณยายอายุแปดสิบเก้าที่มานั่งอยู่ในงานศพตัวเองนี่แหละ
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม

เป็นงานศพคุณยายอายุแปดสิบเก้าซึ่งลูกสาวเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แล้วมันมันเด้งเตือนขึ้นมาว่า
เหมือนเตือนความจำขึ้นมาว่าผ่านไปสองปีแล้ว
แล้วเธอด้านเพิ่งจะไปสังเกตเห็น
ครับ จากภาพที่มันเด้งเตือนขึ้นมาอีกทีนึงว่า
มีเงาประหลาดอยู่ในภาพนี้ด้วย
แล้วนอกจากเงาที่เหมือนผู้หญิงที่นั่งด้านหลังเด็กแล้วเนี่ย
ลูกสาวคุณยายเห็นความแปลกประหลาดของภาพนี้อีกอย่างหนึ่ง

โผล่ออกมาจากด้านหน้าของเด็ก

ก็เด็กนั่งอยู่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครนอกจากเด็กก็คือหลานนั่งอยู่คนเดียว
ตรงนั้นคือมีคนอ๋อมีเด็กคนนี้นั่งคนเดียวเหรอ?
ใช่แต่แบบก็จะมานอนเล่นอยู่ตรงงานศพแบบนี้ได้เหรอ

คว่ำยังไงเนอะเพราะเก้าอี้ตัวเดียวแล้วเห็นแต่ขาโผล่ ใช่แล้วเก้าอี้ไม่ได้มี

บ้านมั้งอีกครึ่งโอ้ใช้โครงการคนละครึ่งโอ้ยไม่ใช่ให้ดูเนี่ย
ชาวเน็ตที่เขาเห็นภาพนี้ค่ะเขาก็มีคอมเมนต์สองทาง เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็มีคนที่เชื่อเขาเชื่อว่าวิญญาณของคุณยายอายุแปดสิบเก้ามากลับมาหาหลานหรือกลับมาหาลูกแบบที่คุณชนะบอกเลยส่วนที่ไม่เชื่อเขามองว่าเงาด้านหลัง ยังไง

น่าจะเป็นพัดลม เขาว่าหนีนะส่วนขาที่เห็นมีรองเท้าวางอยู่ที่พื้นด้วย
อาจจะเป็นเด็กอีกคนที่นอนเล่นบนเก้าอี้แล้วโผล่มาแต่เท้า
เหมือนแบบหัวอยู่ข้างล่างหัวคว่ำอยู่
แล้วขาเนี่ยพาดเก้าอี้คือด้วยความเป็นเด็กอะ
อาจจะแบบว่าขยับตัวเยอะมากกว่า
อะไรอย่างนี้แต่ไม่แน่ใจว่าขาไม่ค่อยเหมือนขาเด็ก
ใช่ไหมอุ้ยมีเรื่องให้คิดเยอะเลยเนี่ย
ไม่รู้แต่มีรองเท้าวางอยู่ไงก็อาจจะเป็นเด็กจริงก็ได้

ไม่แน่ใจนะคะยังไงดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะจ๊ะ